ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เลยติดตาม
ท่านที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับว่า

แล้วก็ต่อรถชัตเติ้ลบัสที่เขาจัดเตรียมเอาไว้ให้
เพื่อเข้าสู่พื้นที่ท้องสนามหลวงเนี่ย

ติดตามจากรายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ
พรพัชชาขันพิมูลชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
มาขึ้นรถชัตเทิลบัสฟรีที่ฟิวเจอร์ปาร์ครังสิต
ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สอง
เธอตั้งใจจะเข้าไปในพื้นที่ท้องสนามหลวงให้ได้มากที่สุด
เพื่อได้มีโอกาสน้อมถวายบังคมลา
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
เพราะนี่คือโอกาสเดียวที่จะได้ใกล้ชิดพระองค์เป็นครั้งสุดท้าย
ความคิดก็คือแบบจะต้องเข้าไปให้ใกล้ที่สุด
ต้องหาวิธีเข้าไปให้ได้ต้องเข้าไปให้ใกล้ที่สุดอืม
คือเห็นหลาย ๆ อย่างที่ท่านทำทำให้ให้คนไทยอะ เห็นหลาย ๆ อย่างมาก อืม
คือที่บ้านอยู่อย่างที่บอกบ้านอยู่อยุธยา บ้านน้ำท่วมตลอด
แต่ที่บ้านคือท่านไม่เคยทิ้งประชาชนนะ จะมีของพระราชทานจากท่านมาเสมอ
และที่บ้านก็จะเก็บรูปท่านไว้ ตลอดอืม
ระหว่างทางพรพัชชาหยิบคู่มือเส้นทางบริเวณโดยรอบท้องสนามหลวงออกมาศึกษา
เพื่อตัดสินใจว่าจะไปต่อแถวที่จุดคัดกรองบริเวณไหน
เธอยังเล่าว่าลูกชายวัยเจ็ดขวบอยากตามมาด้วย
และเขาเพิ่งวาดรูปทงชาติไทยพร้อมข้อความว่ารักในหลวง
มีลูกชาย อายุเจ็ดขวบ ลูกชายแบบ คือเมื่อวานเนี้ย ลูกกลับกลับไปถึงบ้านเนาะ อืม อืม
ลูกชายก็แบบวาดรูปอันเนี้ยให้อะ
นี่คือลูกชายวาดให้ อ๋อนี่

เจ็ดขวบนะคะ บอกกับ
บอกว่าอยากอยากตามแม่มาด้วยได้ไหม
เขาบอกว่ามาไม่ได้คุณแม่ต้องไปแบบ แม่แม่ต้องไปแบบสองวันเลยนะ
เขาอยากมาด้วยเคยคิดว่า ตอนแรกคิดว่าอยากจะพาเขามาไหว้ด้วยนะ

ไม่มีคือเขายังไม่ปิดเทอม
แล้วด้วยความที่เราอยู่ไกลด้วยอยู่อยุธยา
เขาก็จะมารอได้นานเท่าเราหรือเปล่า
นาที รถชัตเทิลบัสนำพรพัชชาและทีมข่าวมาส่งที่จุดจอดรถบริเวณแยกหลานหลวง
สองเท้าออกก้าวเดินเพื่อมุ่งหน้าสู่จุดคัดกรองหลานหลวง
พร้อมโชว์บัตรประชาชนแสดงตัวตน
และเดินมาหยุดที่หางแถวจุดคัดกรองฝั่งพระแม่ธรณีบีบมวยผม
บริเวณด้านหน้านิทัศน์รัตนโกศิลป์ค่ะ
จากนั้นขอเติมพลังด้วยขนมปังเป็นอาหารเช้านั่งรับประทานในแถว
ในช่วงครึ่งวันแรกมีประชาชนมาต่อแถวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำให้แถวค่อนข้างเบียด
แต่พอพัชชาก็ไม่ยอมหันหลังกลับ และจะมุ่งหน้าไปให้ใกล้ที่สุด พระองค์ทำมากกว่าเราอีกอะ ทำไมเราถึงจะทำเพื่อพระองค์แค่นี้ไม่ได้ส่งเสด็จครั้งสุดท้ายอะค่ะ มันเป็นอะไรที่ จริงๆมันไม่อยากให้เกิดขึ้น ทำให้พระองค์แค่นี้พระองค์เห็นอยู่แล้ว มองพวกเราอยู่ค่ำไหนนอนนั่นกันเลยปักหลักกันเรียบร้อยแล้วเตรียมอุปกรณ์กันมาหมดแล้ว
มาหกชั่วโมงแถวขยับมาอยู่ที่บริเวณแยกคอกวัว
ยืนรอสลับกับนั่งพื้นไปเรื่อยด้วยความหวังที่จะได้ชมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
และอย่างน้อยที่สุดขอเป็นส่วนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ไทย
เป็นหนึ่งในประสบกรณิกรที่ได้เข้าไปถวายดอกไม้จันทร์
เพราะนี่คือสิ่งสูงสุดในชีวิตที่เกิดบนพื้นแผ่นดินไทย
ของพวกเราคนไทยทุกคนนะคะ